ว่าวินาทีที่รถวิ่งมาแล้วก่อนจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นยังไง ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยในช่วงประมาณทัก เที่ยงสิบห้านาทีนะครับ
ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงสิบห้านาที
ตำรวจสนวิภาวดีได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น
บนทางยกระดับดอนเมืองโทเวครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีทั้งคนเสียชีวิตแล้วก็คนบาดเจ็บ
จำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่าก่อนจะถึงวินาที
ความเป็นความตายเกิดอะไรขึ้นบนโทเวย์แห่งนี้
นะครับคุณผู้ชมครับเราจำลองโทเวย์คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ
และจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ
เหนือศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร
ก็อาจจะแถวแถวสโมสรทหารบกนะครับ
จุดนี้เนี่ยจะอยู่ก่อนลงทางดินแดงไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร
ครับ คุณผู้ชมจะเห็นรถสีเขียวๆนะครับคุณผู้ชม
รถสีเขียวๆจะเป็นรถดูดฝุ่นที่ทำงานอยู่บนโทเวย์
คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าว่าก่อนจะถึงวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุ

คันหนึ่งก็คือรถตู้ของขสมก.
วิ่งอนุสวรีชัยสมรภูมินวนคร
ขับมาคู่ขนานกับรถกระบะของกรมทางหลวง
พอถึงจุดที่ใกล้กับรถดูดฝุ่นสีเขียวเนี่ยนะครับ

รถตู้พยายามที่จะแซงเพื่อจะตีเข้าเลนกลาง

สุดท้ายชนท้ายกับรถดูดฝุ่น

เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
คนหนึ่งก็คือคนขับเสียชีวิตอยู่บริเวณพวงมาลัยเลยนะครับ
และอีกหนึ่งคนกระเด็นออกมานอกรถเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
มีผู้บาดเจ็บอีก หก คนครับ
นี่คือตามรายงานตัวเลข
มูลนิธิร่วมกระตันยูได้นำตัวคนเจ็บเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา
ณขณะนี้ก็กระจายกันไปนะครับ
ส่งที่โรงพยาบาลเปาโลสะพานควาย

นี่คือการจำลองภาพกราฟิก Immersive ให้
คุณผู้ชมได้เห็นกันว่าวินาทีที่สำคัญนั้นเกิดอะไรขึ้น
แง่ของการดำเนินคดีก็ต้องว่ากันไปตามกฎเกณฑ์
แล้วก็กฎหมายนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมครับ นี่คือตัวอย่าง
และเราไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ในช่วงนี้สำหรับไทยรัฐนิวส์โชว์นะครับ